เรื่องแบบนี้กำลังใจก็ยังคงส่งกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูไม่ว่าจะเป็นที่น่านหรือที่กำแพงเพชร
ก็มีการส่งกำลังใจให้กับทั้งผู้ปฏิบัติงาน
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่โรงเรียนบ้านถืมตอง

โรงเรียนก็ให้นักเรียนชั้นปสี่ถึงปหก ห้าสิบกว่าคน

เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวนาในชนบท
ก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็คณะครูร่วมดำนาด้วยนะ
ทีนี้กิจกรรมระหว่างดำนาเนี่ย
คือนักเรียนเขาก็นำต้นกล้ามาเรียงค่ะ

เพราะว่าจะส่งกำลังใจให้กับทีมหมูป่าอาคาเดมี่
แล้วก็อยากให้ทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาอย่างปลอดภัยนี่เห็นไหม
พอปักเป็นเลขสิบสามแล้วก็ยืนล้อมกัน

ครับคะ
หมูป่าออกมาเร็วนะ

นี่คือเสียงตะโกนส่งกำลังใจนะคะ

เป็นบรรยากาศที่ตลาดเทศบาลพรานกระต่าย

สถานีตำรวจภูทรพานกระต่าย

แก้บนหน้าศาลพระพรมนานสองชั่วโมง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดาบอุไรขอบนบานเอาไว้
บอกว่าถ้าเกิดว่าเจอทั้งสิบสามชีวิตเมื่อไหร่เนี่ย
จะขอมารำแก้บนที่นี่ ไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ ค่ะ ดูข่าวแล้วก็น้ำตาไหลก็เกิด
ความสงสารครับแล้วก็สวด มนต์อิติปิโสให้คุณพระ
คุ้มครองแล้วก็อยากให้ช่วยเด็กๆให้ออกมาจากถ้ำได้ผมก็เลยบนบานสาร

ว่าถ้าช่วยเจอเด็กแล้วยังมีชีวิตอยู่ทั้งสิบสามคน
ก็จะมาลำแก้บนให้ครับ

แล้วก็ในการรวมพลังครั้งนี้ก็

อยากฝากขอบคุณฝากเป็นกำลังใจให้กับหน่วยซิลและทุกๆท่าน
ที่ไปปฏิบัติการ ช่วยน้องๆจนเจอนะครับ
ฝากขอบคุณทุกๆท่านและฝากเป็นกำลังใจให้
ฝากเป็นกำลังใจให้สู้กันต่อไปครับ

นี่แหละดาบอุไรนะฮะ สวยโดดเด่นมากเลยนะคะ

แล้วค่ะก็เป็นกำลังใจดีที่ทุกคนสามารถทำได้